นะเลือกช่วยเชื่อตัวเองก็คือไม่จำกัดนะฮะ
ไม่เป็นไรยังเหลืออีกหนึ่งข้อเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่นะครับ

ของนัทนะตอนนี้เหลือสี่เหรียญสะสมไว้สามเหรียญนะครับ
ก็ยังมีลุ้นอยู่นะฮะระหว่างหลินกับนัทนะครับ

ตอนนี้
หยุดแล้วนะครับหยุดที่

คุณเจี๊ยบใช่ไหมฮะ ผูกไทยผูกไทย คนไหนอะเจี๊ยบคือคนไหนอะ อ๋อ หน้าสุด

คุณโบ คุณโอ้แล้วก็คุณโอ

หนูรู้คำถามข้อนี้ จะถามว่ามอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านไปยี่ห้ออะไร ถามว่าเออ คิดได้ เออ

เชอรี่มามาเมาส์มอยหน่อยมา

มีสี่คะแนนแล้วบอกเลยว่า
ถ้าคุณพลาดข้อนี้คุณตกรอบเลย

ข้อนี้นะฮะถ้าตอบถูกยังมีสิทธิ์ไปลุ้นกับลินอยู่

เจี๊ยบและเพื่อนๆเนี่ยเวลาไม่เจอกันชอบเมาท์มอยกันมาก

เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาไม่พิมพ์กันยาวๆหรอก

ข้อที่สามนะครับ
ใช่หรือไม่ครับถ้าตอบถูกได้เล่นต่อครับ

ยากไม่ยากยาก รับไปสาม

เอาละต้องกลับไปที่หลินอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้นะครับน้องนัทเขาไล่ตามมาแล้วนะครับ

คือนัดมีอยู่หกนะครับ

ของหลินจะต้องทำให้ได้นะครับผม ค่ะ

พร้อมแล้วหมุนเลย

คุณตะคุณผู้คุณจิ๊บ

เป็นคนมีความสุขกับการกินมากค่ะ
นี่ถ้าการกินแนะนำพี่บอลเลย

เพราะว่าร้านจะเจ๊งแล้วนะครับครับผม
ไม่นานนี้ยังไม่ใช่ลาซาด้า
อยู่ยังอยู่ขายดีเอาไหมพี่บอลไหม

ใช่พี่บอล
หนูชอบพาพี่ไปยืนปากเหวด้วยจังเลย

แหมได้เลยอาหารได้ทุกอย่างเชียร์
จารย์สวัสดี สวัสดีตะไก่
โอ้ยอาหารนี่ฉันกินมาแล้วเจ็ดย่านน้ำแล้วเซ

ถ้ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป

มาหนึ่งคะแนนที่เหลือลงเลยนะครับหนึ่งเหรียญนะครับ
ข้อนี้ตอบถูกมีโอกาสเข้ารอบนะครับ

น้ำพริกหนุ่มเป็นน้ำพริกขึ้นชื่อของภาคอะไรคะ

ลีลามาเลยนะจ๊ะเออ อีสานกินคู่กับปลาร้า

ภาค ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือค่ะ
คะแนนนี้ตอบถูกแน่นอนมีสิทธิ์เข้ารอบนะครับ เฉลยครับ

ขอบคุณพี่บอลด้วยนะครับนั่นอีกหนึ่งดวงดาว

ของหนูก็มีเจ็ดคะแนนครับไปลุ้นกับนัทกันนะครับ
อ่ามีสิทธิ์ว่านัทจะตามขึ้นมาเสมอเป็นเจ็ดคะแนนเท่ากันหรือเปล่า
ข้อนี้ถ้านัทตอบถูกก็ไปเสมอถ้าตอบผิด ตกรอบนะครับได้ครับ
ผม วงล้อมหาชนมาครับ

ตอง น้องบูม

ยุขึ้น เลือกเลยครับป๊อปเลยฮะ

ใครเป็นใคร

ไม่น่าจะรู้อะไรเรื่องนี้ นะ สงสัยว่านัดเป็นอะไร
กับพี่บอลมากไหมคือเคยทะเลาะกันมา

นคลับเป็นแฟนคลับเออ นะ โอเค ค่ะ

กี่ชิ้นครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยพี่อ่า

ข้อสอง สองร้อยหก ชิ้น

เยอะขึ้นมาหน่อยนะฮะ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ชิ้น
หรือข้อ สี่ คือเยอะมากเลย

มี สองร้อยยี่สิบ เจ็ด อืม ร่างกายคนเรามี กระดูกกี่ ชิ้น
ลองเดาแล้วกันค่ะ ลองเดาเนาะสองร้อยยี่สิบเจ็ด อืมใช่

สองร้อยยี่สิบเจ็ด เธอเธอเป็นคนเลือกเธอเป็นคนเลือก อือหือ

นะครับ อ่าฮะ ถ้าถูกนี้แบบมหัศจรรย์มากนะ

มีทั้งหมด สองร้อยหก ชิ้นครับ

คือตอนที่เขาเป็นเด็กอะ

พอโตขึ้นแล้วก็มันก็เลยลดน้อย ลง กระดูกหด

เสียดายมากเพราะฉะนั้นคนที่เข้ารอบคือน้องเล

เกือบเลือกสามสิบสองไง

ส่วนน้องหลินนะฮะแหมนี่ก็เฉียดฉิวมากเลย
เข้ารอบจะตกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เข้ารอบมาแล้วเลือกใครไปช่วยในรอบแจ็คพอตดีครับ
เชอรี่ถูกทุกข้อ หนูว่าเป็นพี่จ๊ะ จ๋า จ๋า ช่วยร้อง